ตลอดทั้งอาทิตย์นี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้จริงๆ

โอ้ยมาหลายฉบับทีเดียวค่ะคุณค่ะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดก็ตรงที่ว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งนะคะ
เขาไปเที่ยวยันสถานที่ท่องเที่ยวภูชีดาวบอกเลยนะคะ
แล้วก็ไปเจอกับหลักเขตแดน
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีการสลักชื่อเขียนชื่อเลยแหละนะคะ
มีทั้งชื่อมีทั้งนามสกุลมีทั้งอินสตาแกรมค่ะ
คือฝากติดตามผลงานเสร็จสับเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะพอเข้าไปดูโป๊ะเช๊ะเป็นยังไงคะ
ของหนุ่มฮาร์ดจีรวิทย์นั่นเองแห่งบ้านเดอะดาวนั่นเองค่ะ
ซึ่งพอเกิดเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยฮะเป็นยังไง
คนเขาก็ไปเข้าไปสอบถามในไอจีของหนุ่มฮาร์ดค่ะ
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไง มันจริงหรือเปล่า ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยเป็นหลักเขตแดนนะคะที่กั้นระหว่างไทยแล้วก็ลาว
เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยแหละต้องไปถ่ายรูปตรงนี้คุณ
ก็ลงวันที่ไว้ด้วยนะ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบหก นี่แบบไวมากเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีกระแสออกมาเรียกว่าโจมตีแหละ

ใช่ค่ะคราวนี้เรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไงคะ

แต่ทีนี้บอกเลยว่าหนุ่มฮัทเนี่ยตอบกลับแบบแถวบ้านเรียกไม่ค่อยน่ารักเลยอะ
คือตอบแรงใช้ภาษาไม่สุภาพเป็นคำสมัยพ่อขุนด้วย

ถูกต้องค่ะตอบกลับในทำนองนั้นเนี่ยแล้วก็คนก็เป็นกระแสขึ้นมาสิ
ว่าทำไมถึงตอบตอบกลับแฟนคลับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงหนุ่มพัฒน์กันดีกว่าค่ะ

ผมเขียนด้วยตัวผมเอง
ตอนนั้นผมก็เห็นว่ามีคนเขียนอยู่แล้วด้วยนะครับ
เราก็ไม่รู้นะครับ
ก็เป็นความคิดไม่ถึงว่าจะทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ซึ่งผมก็ปรารถนาดีนะครับที่อยากจะให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ
อันนั้นหมายถึงตอนที่เขาช่วยให้ผมโปรโมทสถานที่นี้

โทรไปเขาบอกเขายืนยันว่าเป็นเสียงของเรา ตอนเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมาของวันนี้

ผมได้มีการคุยกับเจ้าของกระทู้แล้ว
แล้วก็มีการได้ขอโทษเขาไปแล้ว
แล้วก็มีความเข้าใจตรงกันแล้วนะครับในเรื่องนี้

อันนั้นก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับของฮัทนะครับ

เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีครับ
อันนี้ก็ผิดอีกครับ
ต้องกลับขอโทษอีกครั้งหนึ่งจริงนะครับ

แต่ว่ามีนักสืบโซเชียลไง

ไปขอโทษต่อผู้ใหญ่บ้านต่อหน้าเลยคุณนะคะที่จังหวัดเชียงรายเลยค่ะ
แล้วก็ไปทาสีอะไรใหม่เรียบร้อย